พี่นุ่นหนูอาจจะต้องโดนนะนี่ สวัสดีครับ
นุ่มมาก ฉันเหมือนเป็นคนที่สามของครอบครัวเขาเลย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น นี่ระวังนะคะ ระวังหัวนะ
ไว้ เอา อะถ่าย
หน้าหนึ่งไทยรัฐค่ะ สายตาไม่ดีอีก เอาเลยนะคะ ต้องต้องจ๋าต้อง เอาเลยเอาเลยเอาเลยค่ะ โอเคนะคะ อะค่ะกับข่าวที่เกิดขึ้นนิดนึงค่ะ จุ๋ยกับข่าวที่เกิดขึ้นเนาะ โอเคค่ะ อ่าเห็น ค่ะละครเกมมายาค่ะ ก็คงได้ดูกันเร็วๆนี้นะคะ น่าจะเป็นปีนี้แหละนะคะ ครับผม ปีนี้แหละ
หลังจากที่บอกพี่ๆสื่อมวลชนว่าเร็วๆนี้แหละ
ปีนี้ได้ดูแน่นอนครับผม

ดีรู้สึกโล่งก็จะเล่นได้ค่ะ แล้วฉากหวานๆจะเขินกันไหมคะ มีมีมีเยอะไหมคะ ฉากหวาน ๆครับ

หวานๆก็ว่ากันไปด้วยเรื่องเรื่องบทอะไรเงี้ยครับ

อยู่ที่การพลิกคาแรคเตอร์ของพี่บีมกวีด้วยนะ
เพราะว่าพี่บีมมาเล่นร้ายเป็นครั้งแรกค่ะ
แล้วก็เป็นการกลับมาของเราสองคนค่ะ
มาในแนวโรแมนติกดราม่าแอคชั่น

ความโรแมนติกก็มีดราม่าให้เห็นก็มี

ค่ะ อะผลงานไปแล้วถามถึงเรื่อง ถามเรื่อง

เราคิดว่าเป็นเราเป็นเราเป็นยังไงบ้าง
จริงจุ๋ยได้พูดไปแล้วนะคะกับสื่อ บางท่านอะไรอย่างนี้
เอ้ยที่คุณเอารูปลงไปลงเนี่ยมันไม่ใช่นะ
คุณจะรับผิดชอบยังไงนะคะเพราะว่าตอนนี้ถือว่านักแสดงศิลปินหลายท่านเขาก็มีพื้นที่ส่วนตัวที่เป็นแบบสาธารณะแบบนี้แล้ว
ดังนั้นถ้าข่าวที่ไม่จริงเนี่ยเราก็สามารถที่จะเหมือนบอกได้เลยทันทีเพราะว่าไม่อยากให้เรื่องมันบานปลาย
เดากันไปเลยมันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงแล้วเนี่ยจุ๋ยจุ๋ยเสียความรู้สึกไม่ได้โกรธไม่ได้เสียใจไม่ได้อะไร
แต่ว่าเสียความรู้สึกกับสื่อบางสื่อเท่านั้นเอง เพราะว่าต้องบอกเลยว่าจุ๋ยขอชื่นชมดาวกระจายนะคะ
ดาวกระจายโทรมาหาผู้จัดการของจุ๋ยแล้วก็บอกว่าข่าวนี้จริงไหมพี่อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าไม่จริงหนูจะไม่เล่นเพราะว่ามันเป็นข่าวใหญ่แล้วก็น้องเป็นผู้หญิงซึ่งเขาโทรมาถามก่อน ครับ
ซึ่งเราก็เฮ้ยตกใจเพราะเราก็เพิ่งรู้จากพี่ดาวกระจายนี่แหละก็ต้องขอขอบคุณมากสื่อที่น่ารักก็น่ารักจริงๆ
แต่ว่าบางสื่อเนี่ยเขาอาจจะแบบ
ไม่ได้ถามก่อนและเอาไปลงโดยลงเป็นรูปมันก็ชี้ชัดว่าเป็นเราซึ่งมันไม่ใช่เรา

แต่ว่าต้องฝากไว้ด้วยนะว่าจริงแล้วจุ๋ยก็ไม่ได้อยากที่จะ
เหมือนโปรโมทไปว่าเขาลงผิดหรืออะไรอย่างนี้

จุ๋ยไม่ได้อยากทำร้ายนักข่าวนะคะ

ก็คิดอยู่แล้วว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
ดังนั้นสิ่งที่จุ๋ยอยากให้ให้ทำต่อไปนี้คือความระมัดระวัง สมมุติจุ๋ยลงไปเนี่ย คนที่มาพูดใน ไอ จี จุ๋ยก็คือคนที่เขามีวิจารณญาณสูงที่ไม่เชื่อ
แล้วเขาก็ว่าพี่ๆนักข่าวเขาก็ว่าสื่อมวลชนสมัยนี้ทำไมทำอย่างนี้ทำไมถึงไม่คัดกรองแล้วเขาจะเชื่อสื่อได้ยังไงเหมือน
ปลาตัวนึงเนี่ยมันเน่าแล้วแบบอยู่ในเข่งเนี่ยมันก็กระจายไปหมด แต่พี่ๆอาจจะไม่ได้แบบว่าอยู่ต่อหน้าสื่อ อาจจะเป็นไมค์ต่างๆ ที่สร้างความเสียหายให้ เราก็แค่อยากที่จะฝากไปว่าช่วยๆกันนะคะมันมันไม่มีผลดีหรอกอะไรเงี้ยอย่ามาทำร้ายกันเลย
แล้วก็สำหรับเพจต่างๆที่ลงซึ่งต้นตอเนี่ยอาจจะเป็นเพจ เล็กบางอันที่ที่ลงไปอาจจะไม่ใช่สำนักข่าวใหญ่
แต่มันก็สร้างความเสียหายให้กับเราซึ่งจุ๋ยสืบทราบมาว่าแอดมินเป็นผู้หญิงด้วย
จุ๋ยถามหน่อยว่าข่าวนี้ถ้าสมมุติว่าพี่เป็นผู้หญิงหรือพี่มีลูก พี่พี่รู้สึกยังไง ถ้ามันไม่จริง
ประเด็นนี้เนี่ยจะต้องบอกก่อนว่าข่าวที่เราอาจจะมีครอบครัวหรือว่ามีสมาชิกใหม่ในในในครอบครัวด้วยความรักเนี่ย
ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ผิดหรือเสียหายอะไรนะประเด็นไม่ได้อยู่ที่ข่าวประเด็นอยู่ที่การสื่อสาร
ในการมอบสารให้กับประชาชนคนไทยเนี่ยว่ามันสื่อสารผิดไป ดังนั้นมันมันไม่มันเขาเรียกว่าอะไรอะมันไม่ได้จะลงสังคมอะมันทำให้เขาเข้าใจผิดไป
แล้วเวลาข่าวออกมาเนี่ยคนรับรู้เป็นล้านแต่เวลาเราแก้ข่าวคนไม่ได้รับรู้เลยหรือรับรู้เพียงแค่หลักหมื่นหลักแสน
ซึ่งมันน้อยมากกับกับตอนที่พวกพี่ทำลายชื่อเสียงของเราดังนั้นจุ๋ยก็อยากให้แบบเราเคารพกันนะเนาะเราไม่ละเมิดสิทธิสิทธิส่วนบุคคลกัน
ดังนั้นในการที่จะทำข่าวใครสักคนหนึ่งถ้าพวกพี่ ยังไม่แน่ใจกรองข่าวก่อนและผู้จัดการจุ๋ยถ้าสำหรับตัวจุ๋ยเองนะเปิดโทรศัพท์ยี่สิบสี่ชั่วโมงโทรมาถามกันได้เพราะเราก็เห็นหน้าค่าตาอันนี้เนี่ยเราไม่ได้หมายถึงนักข่าวที่มายืนสัมภาษณ์มาอย่างนี้มันคนละส่วนกับสื่อออนไลน์เพราะจุ๋ยจะเจ็บช้ำกับสื่อออนไลน์มาหลายครั้งแล้วดังนั้นฝากไว้ด้วยค่ะเพราะว่าโซเชียลแล้วก็สื่อออนไลน์ต่างๆเนี่ยมันไปรวดเร็วอันนี้คืออยากฝากไว้จริงๆด้วยด้วยด้วยความเคารพ
มันเป็นภาษาที่แบบไม่ควรจะอยู่บนในภาษาไทยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าใช่ไหมพี่ยังทำหน้าแบบว่าอืมอืมอืมอืมอย่างนี้เลยอะมันเป็นภาษาที่แบบสุดยอดจริงๆอะไรเงี้ยมันไม่ได้จรรโลงสังคมไม่ได้ทำให้ภาษาไทยเราสูงขึ้น
ไม่ได้ทำให้คุณค่าของคนโพสต์สูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจุ๋ยก็อยากฝากไว้
ส่วนคนที่เสพข่าวมีคนหลายแบบเหมือนบัวมีสี่เหล่า
ดังนั้นคนที่รับฟังและเชื่อก็อาจจะเป็นเหล่าที่แบบไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่เหนือน้ำนะคะ
อาจจะเป็นบัวที่เต่ากินไปแล้วยังถุยออกมาเลย
ดังนั้นคนที่คอมเมนต์แรงอย่างนี้จุ๋ยก็ต้องผ่านไปเพราะคนมันไม่เหมือนกัน
แต่คนที่มีวิจารณญาณในการรับฟังข่าวนะคะในการที่จะเชื่ออะไรสักอย่างหนึ่ง
หรือว่าไม่เห็นด้วยในบางเรื่องเนี่ยแล้วเขาก็ได้กับตัวเขาเอง

อันนี้ก็ถือว่าชื่นชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้เรายังอยู่บนโลกใบนี้ต่อไป
ฝากไว้แค่นี้ค่ะด้วยความเคารพจริง
ริง ผลกระทบที่ตั้งแต่ข่าวมันออกมามี ครอบครัวเราว่าครอบครัวเรายังไงว่าไงบ้างคะ เอา
จริงนะอย่างที่จุ๋ยบอกไปว่าจุ๋ยไม่เคยอยากทำร้ายสื่อ
ถามว่าถ้าจุ๋ยฟ้องเนี่ย ตัวตัวคนที่เขียนเองอาจจะเดือดร้อนโดนไล่ออกก็ได้
เพราะว่าเจ้าของเขาไม่ได้เขียนนี่ถูกป่ะ
หรือว่าจุ๋ยได้เงินมาจุ๋ยก็ไม่ได้มีความสุข
ไม่ได้มีความสุขกับการฟ้องร้องเพื่อจะเอาอะไรจากพวกพี่เลย
แต่สิ่งที่จุ๋ยจะมีความสุขคืออยู่ด้วยกันอย่างสงบ
เคารพสิทธิซึ่งกันและกัน และคนอย่างจุ๋ยเป็นคนพูดตรง
เข้าวงการนี้ถึงแม้ว่าก็อาจจะไม่ได้แบบอาวุโสอะไรมาก
แต่ก็เข้ามาวงการนี้ประมาณสิบห้าปีแล้วก็รู้จักก็เห็นหน้าค่าตากันอยู่
ถูกไหมเออก็รู้อยู่ว่าเป็นคนนิสัยยังไงทำอะไรอยู่นะตรงนี้
ดังนั้นก็อยากจะให้เคารพกันนะคะแล้วก็จริงแล้วนักข่าวที่อยู่ในสำนักข่าวที่จุ๋ยได้ลงไปเนี่ย
เขาน่ารักมากเลยนะเอาจริงพี่ที่เขามายืนสัมภาษณ์ยืนถือไมค์เนี่ย
เขาดีกับเรามากเลยแล้วเจ้าของเองเขาก็เป็นเพื่อนคุณอาจุ๋ย
ดังนั้นเนี่ยการทำไปมันอาจจะเป็นความสะเภาและความหละหลวมของบางแผนก
ซึ่งเราก็จะไม่โทษในวงกว้างนะคะแล้วก็พ่อกับแม่จุ๋ยก็ขอเสมอมา
จริงเราอาจจะโดนข่าวบางข่าวมาแล้วบ้างอะไรอย่างนี้
แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้แบบขนาดนี้ อันนี้มันเป็นข่าวแบบข่าวใหญ่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งซึ่ง
ซึ่งเราก็เป็นครอบครัวที่เราสอนกันมาแบบนี้ค่ะว่าเราไม่ได้อยากจะเอาความใครอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็ใช้ยึดหลักธรรมยึดหลักความรักยึดความแบบอภัยต่างมาสอนเราตั้งแต่เด็กจนโต
ซึ่งปัจจุบันนี้ข่าวนี้คุณพ่อคุณแม่ก็พูดเช่นนั้นอะไรอย่างนี้
แต่ถามว่ามันก็อาจจะเสียหายชื่อเสียงไปแล้วบางส่วนอะไรอย่างนี้
การที่จุ๋ยมาแก้ข่าววันนี้จุ๋ยก็ไม่ทราบหรอกว่าคนประเทศไทยเนี่ยเขาจะรับฟังข่าวที่เราแก้ไปมากน้อยแค่ไหน
ดังนั้นก่อนที่จะทำอะไรให้นึกถึงใจเขาใจเราเนาะก็ฝากไว้ด้วยทุกอย่างทั้งสื่อออนไลน์จริงๆสื่อสิ่งพิมพ์เนี่ยเขาจะค่อนข้างตรวจทานนิดนึงนะ
คือเราอย่ามาแบบใช้ศิลธรรมที่มันไม่ค่อยมีแล้วมาทำให้ตัวเองดูสูงขึ้นมันก็ไม่สูงขึ้นอะก็อยากจะฝาก
ถือเป็นข่าวที่แรงที่สุดในชีวิตแต่อยู่ในวงการเลยไหมคะ
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นนะคะแต่ถามว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าคนเราเนี่ยมีความรักกัน แล้วเขาจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในชีวิตของเขา
ถ้าเขาสามารถรับผิดชอบตัวเขาเองได้เลี้ยงลูกออกมาได้เป็นคนดีของสังคมจุ๋ยว่านะข่าวนี้มันไม่ได้ผิดอะไรมากมาย
แต่ว่าคำพูดที่พวกคุณเขียนอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็ทำร้ายลูกผู้หญิงคนหนึ่งเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอโทษสักครั้งพวกพี่อายถูกป่ะแต่ตอนที่พวกพี่เขียนพาดหัวใหญ่ๆแล้วก็ทำให้เราเสียชื่อเสียงพวกพี่ไม่อาย

ครับ
ก็ก็เอ่อได้คุยกับที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
ที่บ้านก็บอกว่าทำไมข่าวเขียนกันแบบนี้อะไรอย่างนี้

แบบแนวตลกอะไรอย่างเงี้ยครับครับผม หมายถึงถ้ามีลูกก็ ก็มีได้ หมายถึงมีครอบครัว มีครอบครัว
คือผลกระทบกับตัวเองคือผมกับจุ๋ยก็
คนหนึ่งรู้สึกยังไงคนหนึ่งก็ก็ รู้สึกแบบนั้นเลย

มันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ผู้หญิงเป็นฝ่ายเสียหายเหมือนที่พี่จุ๋ยบอกไปอะไรอย่าง

อะไรอย่างเงี้ยฮะครับผม เป็นคนเดียวกันคือตอนนี้รับก็เป็นแฟนกัน ความรู้สึก
ความรู้สึกเหมือนคนคนเดียวกันในการรับข่าวอะไรแบบนี้
ครับผม ว้าย
จริงเราก็อายุหรือว่าวุฒิภาวะต่างมันก็ถึงวัยที่เรามีครอบครัวได้
เพียงแต่ว่าตอนนี้เรายังจัดสรรเวลายังไม่ลงตัวเท่านั้นเอง
ก็ต้องรับผิดชอบในงานต่างก่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดตอนนี้นะวันนี้เราสองคนแฮปปี้มาก
ถ้าเรายังประคองสิ่งเหล่านี้แล้วเราก็ยังรักษาความสัมพันธ์แบบนี้ไว้ต่อไปได้
มันก็คงเป็นเรื่องที่ไม่ไกลตัวค่ะ
จริงมันก็ไม่ได้แบบโหเราเด็กสิบห้าสิบหกแล้วมีข่าวแบบนี้แล้วแบบโอ้โห
มันก็ไม่ถึงขั้นนั้นแต่ว่าอันนี้ประเด็นของจุ๋ยเนี่ยคือสื่อสารผิดพลาดกับคนรับฟังสารมากกว่าที่แบบนำรูปเรามาใช้โดยไม่ไต่ตรอง
แสดงว่ามีการคุยกันแล้วเหรอคะเรื่องอนาคตเรื่องแต่งงานกัน วางแผนยาวแล้ว

ก็คุยก็คุยก็มีคุยกันบ้างครับก็อย่างที่บอกครับว่าผมเองปีนี้ก็ขยับขึ้นสามสิบเอ็ดแล้วอะไรเงี้ยฮะมันก็ผมเองก็อยู่วงการบันเทิงมาก็จะจะสิบปีแล้วอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเราเรื่องพวกนี้ก็ก็ก็มีคุยกันบ้างครับ

ไปขอไปขอคุณพ่อ

อะไรนะฮะ เอ่อก็ ผู้ใหญ่สองฝ่ายคุยกันหรือยังคะ
มีบ้างนิดหน่อย เลยอะ

มาก เขารู้อยู่แล้วแหละ คือ เขาก็จะให้
แหละครับเพราะว่าเราก็เราก็โตกันแล้ว

ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะที่พูดไปทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ย
ไม่ได้ฟาดสื่อนะตรงนี้เลยนะคะ
พาดพิงไปถึงบางกรณีที่ทำร้ายเราเท่านั้น
ตรงนี้น่ารักหลายคนมากนะคะ
เราเคยเห็นหน้าค่าตามาตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ย

ปีนี้ก่อนดีกว่าครับข่าวดีของเราก็คือเดี๋ยวละครเราจะ on air แล้วฮะ

ตอนนี้ท้องผูกเพราะเครียดมากเครียดท้องผูกค่ะ ครับ

ไปเล่นละครซีรีส์จีนเป็นยังไงบ้างคะ?

ก็เพิ่ง ซีรีส์ค่ะซีรีส์ใจเย็นค่ะ เพิ่ง ถอดไป
ปิดกล้องละครจีนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ
ก็เดี๋ยวกลางปีก็จะได้ดูกันที่จีน
แต่ว่าที่ไทยเนี่ยเดี๋ยวช่องวันก็จะเอาเข้ามาฉายด้วย
เพราะฉะนั้นแล้วแฟนชาวไทยก็สามารถรอติดตามอัปเดตกันได้ทางช่องวันครับ
จริงอย่างออร์แลนโด บลูมค่อนข้างที่จะดังเรา เครียดหรือกดดัน ครับ
คือจริงออแลนโดบูมเนี่ยมารับเชิญแค่วันเดียวอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็มีโอกาสได้ได้เจอกันหนึ่งซีนถ้วนครับครับ
ผมเพราะว่าที่ผมเล่นเนี่ยผมในเรื่องผมเล่นเป็นผู้จัดแล้วผมเชิญเขามา เล่นกับนางเอกครับผมอ๋อ อ่า
ถือว่าเป็นเกียรติไหมเพราะว่า ได้เจอเขาเออ
เป็นเกียรติมากครับ เราก็ตื่นเต้นนี่ยังเซลฟี่แล้วก็ส่งรูปไปให้จุ๋ยดูอยู่เลยครับว่าได้ถ่ายรูปกับออร์แลนโดบลูมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ขอถ่ายรูปก่อนค่ะพี่จุ๋ยค่ะ

ไว้ เอา

ลงหน้าหนึ่งไทยรัฐค่ะ สายตาไม่ดีอีก เอาเลยนะคะ ต้องต้องจ๋าต้อง เอาเลยเอาเลยเอาเลยค่ะ

ยาค่ะก็คงได้ดูกันเร็วนี้นะคะน่าจะเป็นปีนี้แหละ

คือมันแบบเวลาฉากที่มันต้องดราม่าบางทีมันสนิทกันไง

มันต้องร้องไห้มันต้องอะไรหลายอย่างอะค่ะ
แต่พอผ่านจุดนั้นไปได้มันรู้สึกดีรู้สึกโล่งก็จะเล่นได้
แล้วฉากหวานๆจะเขินกันไหมคะ

ฉากหวานๆก็ว่ากันไปด้วยเรื่องเรื่องบทอะไรเงี้ยครับ
แรกก็เกลียดกันก่อนหลังก็เริ่มรักกันอะไรอย่างนี้ฮะ

จะมีแบบดูดดื่มอะไรอย่างนี้ไหม ไม่ค่อยนะ

ถ้าดูดดื่มคงเป็นแบบดื่มน้ำช่วงอากาศร้อนอะไรอย่างนี้ฮะสดชื่น
จุ๋ยว่าเรื่องอื่นที่พุทธเขาเล่นอะดูดดื่มกว่าเยอะ

อยู่ที่การพลิกคาแรคเตอร์ของพี่บีมกวีด้วยนะคะ
แล้วก็เป็นการกลับมาของเราสองคนค่ะ
มาในแนวโรแมนติกดราม่าแอคชั่น

ความโรแมนติกก็มีดราม่าให้เห็นก็มี

ดังนั้นก็เฝ้ารอเลยค่ะหน้าจอทีวี
ค่ะ อะผลงานไปแล้วถาม

กับสื่อ บางท่านอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ได้ลงไอจีของตัวเองไปแล้วว่า
เอ้ยที่คุณเอารูปลงไปลงเนี่ย

คุณจะรับผิดชอบยังไงนะคะเพราะว่า
ตอนนี้จุ๋ยว่านักแสดงศิลปินหลายท่าน

สาธารณะแบบนี้แล้วดังนั้นถ้าข่าวที่ไม่จริงเนี่ย

บอกได้เลยทันทีเพราะว่าไม่อยากให้เรื่องมันบานปลาย

จริงแล้วเนี่ยจุ๋ยเสียความรู้สึก

แต่ว่าเสียความรู้สึกกับสื่อบางสื่อเท่านั้นเอง

ข่าวนี้จริงไหมพี่อะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่จริง

ซึ่งเราก็เฮ้ยตกใจเพราะเราก็เพิ่งรู้จากพี่ดาวกระจาย

เขาอาจจะแบบไม่ได้ถามก่อน
และเอาไปลงโดยลงเป็นรูป
มันก็ชี้ชัดว่าเป็นเราซึ่งมันไม่ใช่เรา

แล้วก็อยากให้เขาลบรูปที่ลงไป
ซึ่งวันต่อมาเนี่ยก็เหมือนประสานงานไป
เขาก็ขอโทษมาแล้วก็ลงขอโทษให้อะไรอย่างนี้
แต่ว่าต้องฝากไว้ด้วยนะว่า
จริงแล้วจุ๋ยก็ไม่ได้อยากที่จะเหมือนโปรโมทไปว่าเขาลงผิดหรืออะไร
เพราะว่าทุกคนก็เสียหายหมดนะคะ

ก็คิดอยู่แล้วว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
ดังนั้นสิ่งที่จุ๋ยอยากให้ทำต่อไปนี้คือความระมัดระวัง
สมมุติจุ๋ยลงไปเนี่ยคนที่มาพูดในไอจีจุ๋ยก็คือคนที่เขามีวิจารณญาณสูงที่ไม่เชื่อ
แล้วเขาก็ว่าพี่นักข่าวเขาก็ว่าสื่อมวลชนสมัยนี้ทำไมทำอย่างนี้
ทำไมถึงไม่คัดกรองแล้วเขาจะเชื่อสื่อได้ยังไงเหมือนกัน
นะคะดังนั้นปลาตัวนึงเนี่ยมันเน่าแล้วแบบอยู่ในเข่งมันก็กระจายไปหมด
แต่พี่อาจจะไม่ได้แบบว่าอยู่ต่อหน้าสื่ออาจจะเป็นไมค์ต่างที่สร้างความเสียหายให้
เราก็แค่อยากที่จะฝากไปว่าช่วยกันนะคะมันไม่มีผลดีหรอกอะไรอย่างนี้
อย่ามาทำร้ายกันเลยแล้วก็สำหรับเพจต่างที่ลง
ถามหน่อยว่าข่าวนี้ถ้าสมมุติว่าพี่เป็นผู้หญิงหรือพี่มีลูก
ถ้ามันไม่จริง ประเด็นนี้เนี่ยจะต้องบอกก่อนว่าข่าวที่เราอาจจะมีครอบครัวหรือว่ามีสมาชิกใหม่ในในในครอบครัวด้วยความรักเนี่ย
ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ผิดหรือเสียหายอะไรนะ ประเด็นไม่ได้อยู่ที่ข่าว ประเด็นอยู่ที่การสื่อสารในการมอบสารให้กับประชาชนคนไทยเนี่ย
ว่ามันสื่อสารผิดไปดังนั้นมันมันไม่มันเขาเรียกว่าอะไรอะมันไม่ได้จะลงสังคมอะมันทำให้เขาเข้าใจผิดไปแล้วเวลาข่าวออกมาเนี่ยคนรับรู้เป็นล้าน
แต่เวลาเราแก้ข่าวคนไม่ได้รับรู้เลยหรือรับรู้เพียงแค่หลักหมื่นหลักแสนซึ่งมันน้อยมากกับตอนที่พวกพี่ทำลายชื่อเสียงของเรา
ดังนั้นจุ๋ยก็อยากให้แบบเราเคารพกันนะเนาะเราไม่ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลกันแล้วเราก็มีศักดิ์ศรีเหมือนกัน
จุ๋ยก็เชื่อว่าอาชีพนักข่าวเป็นอาชีพที่มีเกียรติและมีศักดิ์ศรีมากดังนั้นในการที่จะทำข่าวใครสักคนนึง
ถ้าพวกพี่ยังไม่แน่ใจกรองข่าวก่อนและผู้จัดการจุ๋ยถ้าสำหรับตัวจุ๋ยเองนะ
เปิดโทรศัพท์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโทรมาถามกันได้ เพราะเราก็เห็นหน้าค่าตา
อันนี้เนี่ยเราไม่ได้หมายถึงนักข่าวที่มายืนสัมภาษณ์ไมค์อย่างนี้มันคนละส่วนกับสื่อออนไลน์
เพราะจุ๋ยจะเจ็บช้ำกับสื่อออนไลน์มาหลายครั้งแล้ว
ดังนั้นฝากไว้ด้วยค่ะเพราะว่าโซเชียลแล้วก็สื่อออนไลน์ต่างมันไปรวดเร็ว
อันนี้คืออยากฝากไว้จริงด้วยความเคารพเลย
แล้วก็อยากให้เหมือนประชาชนคนไทยได้รับข่าวที่มันจริง
ไม่ใช่ข่าวที่เราเร่งเอาแต่ความเร็ว
ส่วนเพจต่างเนี่ยจุ๋ยไม่รู้ว่าเป็นกลยุทธ์หรือเปล่า
นะคะในการหาไลค์หาแชร์หายอดวิว
แล้วคุณก็จะได้ค่าโฆษณาหรือคุณจะได้คนตามเยอะ

อย่าทำนาบนหลังคนอันนี้ก็อยากจะฝากไว้
เพราะว่าเราไม่ได้เป็นศัตรูอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นในการเขียนข่าว
จริงแล้วภาษามันเป็นภาษาที่แบบไม่ควรจะอยู่บนในภาษาไทยด้วยซ้ำ
อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าใช่ไหมพี่ยังทำหน้าแบบว่าอืมอืมอืมอืมอย่างนี้เลยอะมันเป็นภาษาที่แบบสุดยอดจริง ๆ อะไรเงี้ย
มันไม่ได้จรรโลงสังคมไม่ได้ทำให้ภาษาไทยเราสูงขึ้น
ไม่ได้ทำให้คุณค่าของคนโพสต์สูงขึ้นอะไรอย่างนี้
ก็อยากฝากไว้ส่วนคนที่เสพข่าวมีคนหลายแบบเหมือนบัวมีสี่เหล่า
ดังนั้นคนที่รับฟังและเชื่อก็อาจจะเป็นเหล่าที่แบบไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่เหนือน้ำนะคะ
อาจจะเป็นบัวที่เต่ากินไปแล้วยังถุยออกมาเลย
ดังนั้นคนที่คอมเมนต์แรงอย่างนี้จุ๋ยก็ต้องผ่านไปเพราะคนมันไม่เหมือนกัน
แต่คนที่มีวิจารณญาณในการรับฟังข่าวนะคะในการที่จะเชื่ออะไรสักอย่างหนึ่ง
หรือว่าไม่เห็นด้วยในบางเรื่องเนี่ยแล้วเขาก็ได้กับตัวเขาเอง

อันนี้ก็ถือว่าชื่นชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้เรายังอยู่บนโลกใบนี้ต่อไป

ตัวตัวคนที่เขียนเองอาจจะเดือดร้อน
โดนไล่ออกก็ได้เพราะว่าเจ้าของเขาไม่ได้เขียนนี่ถูกป่ะ
หรือว่าจุ๋ยได้เงินมาจุ๋ยก็ไม่ได้มีความสุข

แต่สิ่งที่จุ๋ยจะมีความสุขคืออยู่ด้วยกันอย่างสงบ

จุ๋ยเข้าวงการนี้ถึงแม้ว่า

แต่ก็เข้ามาวงการนี้ประมาณสิบห้าปีแล้ว

ถูกไหมเออก็รู้อยู่ว่าเป็นคนนิสัยยังไง

ดังนั้นเนี่ยการทำไปมันอาจจะเป็นความสะเพรา
และความหละหลวมของบางแผนก
ซึ่งเราก็จะไม่โทษในวงกว้าง
แล้วก็พ่อกับแม่จุ๋ยก็ขอเสมอมา
จริงเราอาจจะโดนข่าว

แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้แบบขนาดนี้
มันเป็นข่าวแบบข่าวใหญ่นิดนึงอะไรอย่างนี้
ซึ่งซึ่งเราก็เป็นครอบครัวที่เราสอนกันมาแบบนี้ค่ะ

แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็ใช้ยึดหลักธรรมยึดหลักความรัก
ความแบบอภัยต่างมาสอนเราตั้งแต่เด็กจนโต
ซึ่งปัจจุบันนี้ข่าวนี้คุณพ่อคุณแม่ก็พูดเช่นนั้นอะไรอย่างนี้
แต่ถามว่ามันก็อาจจะเสียหายชื่อเสียงไปแล้วบางส่วนอะไรอย่างนี้
การที่จุ๋ยมาแก้ข่าววันนี้จุ๋ยก็ไม่ทราบหรอกว่า
คนประเทศไทยเนี่ยเขาจะรับฟังข่าวที่เราแก้ไปมากน้อยแค่ไหน
ดังนั้นก่อนที่จะทำอะไรให้นึกถึงใจเขาใจเราเนอะ
ก็ฝากไว้ด้วยทุกอย่างทั้งสื่อออนไลน์
จริงสื่อสิ่งพิมพ์เนี่ยเขาจะค่อนข้างตรวจทานนิดนึงนะ
สัมภาษณ์แบบนี้ก็จะตัดทอนมันเป็นคำพูดเราซึ่งจุ๋ยก็ไม่ได้กังวลอะไร
คือเราอย่ามาแบบใช้ศิลธรรมที่มันไม่ค่อยมีแล้วมาทำให้ตัวเองดูสูงขึ้น

เป็นข่าวที่แรงที่สุดในชีวิตแต่อยู่ในวงการเลยไหมคะ
อาจจะเป็นอย่างนั้นนะคะแต่ถามว่าจริงแล้วเนี่ย
ถ้าคนเราเนี่ยมีความรักกัน แล้วเขาจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในชีวิตของเขา
ถ้าเขาสามารถรับผิดชอบตัวเขาเองได้เลี้ยงลูกออกมาได้เป็นคนดีของสังคม
จุ๋ยว่านะข่าวนี้มันไม่ได้ผิดอะไรมากมาย
แต่ว่าคำพูดที่พวกคุณเขียนอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็ทำร้ายลูกผู้หญิงคนหนึ่งเกินไปอะไร
แค่หัวพ่อพาดเนี่ยตอนพาดเนี่ยพาดใหญ่เลย
แต่ว่าตอนแก้ข่าวให้ขอโทษให้เนี่ย เล็กท้าย
แสดงว่าเวลาพวกพี่ทำผิดแล้วพวกพี่จะขอโทษสักครั้งพวกพี่อาย
ถูกป่ะแต่ตอนที่พวกพี่เขียนพาดหัวใหญ่แล้วก็ทำให้เราเสียชื่อเสียง
พวกพี่ไม่อายอย่างนี้มันก็นิดนึงนะก็ฝากไปคิดด้วยค่ะ
ครับก็ได้คุยกับที่บ้านอะไรอย่างนี้ครับ
ที่บ้านก็บอกว่าทำไมข่าวเขียนกันแบบนี้อะไรอย่างนี้ครับ
ก็คุณพ่อคุณแม่ก็เป็นกำลังใจให้ก็ถามว่าจุ๋ยเป็นไงบ้างโอเคไหมอะไรอย่างนี้
คุณแม่ยังแซวเลยเขาบอกว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นมันเป็นเรื่องปกติอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ถ้าจะมีก็มีกันได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะก็คุณแม่ก็เป็นแบบแนวตลกอะไรอย่างเงี้ยครับครับผม หมายถึงถ้ามีลูกก็ ก็มีได้ หมายถึงมีครอบครัว มีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือผลกระทบกับตัวเองคือผมกับจุ๋ยก็คือถ้าพูดกันตรงก็คือเราก็คือคนเดียวกันนะครับ
คนหนึ่งรู้สึกยังไงคนหนึ่งก็ก็ รู้สึกแบบนั้นเลย
เพราะว่า เราก็คุยกันตลอด
เพราะว่าเรื่องแบบนี้มันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ผู้หญิงเป็นฝ่ายเสียหาย

อะไรอย่างเงี้ยฮะครับผม เป็นคนเดียวกันคือตอนนี้รับก็เป็นแฟนกัน รู้ ความ สึก
ความรู้สึกเหมือนคนคนเดียวกันในการรับข่าวอะไรแบบนี้ค่ะ ว้าย ครับผม
จริงเราก็อายุหรือว่าวุฒิภาวะต่างมันก็ถึงวัยที่เรามีครอบครัวได้ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เรายังจัดสรรเวลายังไม่ลงตัวเท่านั้นเอง
ถ้าเรายังประคองสิ่งเหล่านี้แล้วเราก็ยังรักษาความสัมพันธ์แบบนี้ไว้ต่อไปได้
มันก็คงเป็นเรื่องที่ไม่ไกลตัวค่ะ

แต่ว่าอันนี้ประเด็นของจุ๋ยเนี่ยคือ
สื่อสารผิดพลาดกับคนรับฟังสารมากกว่า
ที่แบบนำรูปเรามาใช้โดยไม่ไต่ตรอง
มี plan กันแล้วใช่ไหมคะ

ผมเองปีนี้ก็ขยับขึ้น สามสิบเอ็ด แล้วอะไรเงี้ยฮะมันก็ผม
เรื่องพวกนี้ก็มีคุยกันบ้าง

ไปขอไปขอคุณพ่อคุณแม่กันไหมยังคะ ผู้ใหญ่สองฝ่ายคุยกันหรือยังคะ อะไรนะฮะ เอ่อ
ก็มีบ้างนิดหน่อย

พอถามเรื่องนี้แล้วอึกอักเลย สถานที่หรืออะไรอย่างงี้

แสดงว่าผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายมีการคุยกันแล้ว
จริงบ้านพุทธกับบ้านจุ๋ยเนี่ยเป็นบ้านที่ธรรมดาและธรรมชาติมาก

เขาก็จะให้อิสระเราแหละครับเพราะว่าเราก็เราก็โตกันแล้ว
อะไรเงี้ยฮะเราก็ ทำงานแล้วเรียนจบแล้วอะไร ค่ะ
อำนาจในการตัดสินใจบางทีเราก็แค่ปรึกษาบ้างนิดหน่อย
อะไรอย่างเงี้แต่สุดท้ายแล้วการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่กับตัวเราทั้งสอง
ปีนี้ปีหน้าเลยไหมคะ

ครับผม หาแผนคุกเข่าขอแต่งงานก่อนเนอะ กลัว

ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะที่พูดไปทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ย
ไม่ได้ฟาดสื่อนะตรงนี้เลยนะคะ
พาดพิงไปถึงบางกรณีที่ทำร้ายเราเท่านั้น

ที่เราเคยเห็นหน้าค่าตามาตั้งแต่เด็กจน

ข่าวดีของเราก็คือเดี๋ยวละครเราจะ on air แล้วฮะ

ถามย้อนย้อนกลับไปเรื่องคอมเมนต์นิดนึง
มันมีเรื่องว่าแบบเราท้องจริงหรือเปล่า
ยืนยันให้หน่อยว่า ยืนยันนะไม่ใช่เรา
ไม่ท้องค่ะไม่ท้องร้อย
ถ้าท้องเป็นท้องผูกครับตอนนี้ครับ

ไปเล่นละครซีรีส์จีนเป็นยังไงบ้างคะ ก็เพิ่ง ซีรีส์ค่ะซีรีส์ใจเย็นค่ะ เพิ่ง
ปิดกล้องละครจีนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ
ก็เดี๋ยวกลางปีก็จะได้ดูกันที่จีน
แต่ว่าที่ไทยเนี่ยเดี๋ยวช่องวันก็จะเอาเข้ามาฉายด้วย
เพราะฉะนั้นแล้วแฟนชาวไทยก็สามารถรอติดตามอัปเดตกันได้ทางช่องวัน
ครับผมครับ จริงๆอย่างออร์แลนโดบลูมค่อนข้างที่จะดังเรา เครียดหรือกดดัน
คือจริงออแลนโดบูมเนี่ยมารับเชิญแค่วันเดียว
อย่างเงี้ยครับแล้วก็มีโอกาสได้ได้เจอกันหนึ่งซีนถ้วน
ครับครับผมเพราะว่าที่ผมเล่นเนี่ยผมในเรื่องผมเล่นเป็นผู้จัด
แล้วผมเชิญเขามาเล่นกับนางเอก
ครับผม ถือว่าเป็นเกียรติไหมเพราะว่า ได้เจอเขาเออ
เป็นเกียรติมากครับเราก็ตื่นเต้นนี่ยังเซลฟี่
แล้วก็ส่งรูปไปให้จุ๋ยดูอยู่เลยครับว่า
ได้ถ่ายรูปกับออร์แลนโดบลูมอะไรอย่างเงี้ยฮะ ครับ เออก็กรี๊ดไป ไม่มีแล้วค่ะโทษได้แล้ว ขอถ่ายรูปก่อนค่ะพี่

สวัสดีค่ะ

หน่อย

สวัสดีครับ
ฮะ
ได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
แดกข้าว ห่อหมก
นี่จ๋าเหม็นเหรอ
ให้ทีวีหน่อยครับ
คืออะไร
ได้ก็เอาไหม
ได้ก็ไม่เป็นไร พี่บี้อยู่ พี่บี้อยู่ไหมคะ อยู่ค่ะเดี๋ยวออกมา ตลกมากเลยมึงไป
ท่า love ไปหน่อยท่า love ท่า love